เขาจะเอาเอกสารหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติม

ที่ท่านเองเนี่ยจะลงไปที่สนทองหล่อ

คุณสันทนาก็ให้ข้อมูลเนี่ยนะฮะมามาเหมือนกับตามไปที่นี่เลย
เพื่อไปเจอคุณชูวิทย์นะฮะแล้วตอนนี้นักข่าวก็สัมภาษณ์อยู่
ลองฟังดูหน่อย จะรู้จักได้คนเรามันต้องอยู่ด้วยศรัทธา
เมื่อพูดถึงผมแบบนั้นอย่าให้พูดไปพูดเดี๋ยวก็เหมือนไอ้
ไอ้นายชูวิทย์อีกอะก็บอกว่าไม่รู้จักกัน
อันนั้นเป็นเรื่อง เขาเขาพูดได้นะไอ้ผมเนี่ยแล้วผมไม่ไม่รู้จัก
ผมไปพูดว่ารู้จักกับเขามันก็ไม่ใช่ผมนะ
แต่เมื่อพูดไปแล้วเขาบอกไม่ใช่ไม่ไม่รู้จักจริง
ก็ไม่เป็นไรนี่ไม่ได้ไม่ได้มีผลไม่รู้จักก็ไม่รู้จัก
ไปถามลูกน้องคุณละกันนะคุณจะทำจำไม่ได้
เรื่องของคุณเลอะเลือนก็เรื่องของคุณเหมือนกับ
ไปจับอีกเครือข่ายหนึ่งเห็นว่ายึดได้พอสมควร
แล้วก็โยงกับเครือข่ายเดิมๆ เอ๊ะ ชุดนี้นี่เป็นยังไงอะคะ

เมื่อกี้ผมก็ยังบอกโจ๊กว่าโจ๊กถ้ากลุ่มจีนไหน
ถ้าคุณคิดว่าผมเนี่ย สามารถจะให้ ช่วยเหลือคุณในเรื่องข้อมูล
หรือคุณจะสอบปากคำผมเป็นพยานผมก็พร้อมในกลุ่มที่ผม
ในคนที่ผมพูดพูดพูดพูดมาเนี่ยนะแล้วการที่ผมรู้จักกับเขา
ผมรู้จักยังไงนะแบบไหนนะและหากคุณไม่ต้องไปเสียเวลา
คุณจะตรวจสอบอะไรธุรกรรมการเงินผม
หรืออะไรที่คุณคิดว่ามันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวเชื่อมโยง
กับกลุ่มคนจีนเหล่านี้ ผมมาแบให้คุณดูเลย นะ
ใช่ ผมผมถามผมถามเลยเพราะว่าในการที่นายชูวิทย์เขาแถลงเนี่ย
เขาบอกว่ามี คนปกป้องกลุ่มธุรกิจไอ้สีเทาของเขา
ผมก็บอกว่าที่ปกป้องคือคนไทย
ผมก็บอกใช่ผมไหมถ้าถามโจ๊กเขา

ผมก็บอกไม่ต้องตอบผมวันนี้ก็ได้
คุณไปค่อยๆขยายคุณได้ความอะไรมานะ
คุณก็ขยายแล้วคุณก็บอกผมเขาก็บอกครับ
เดี๋ยวผมก็ยกหูถามหรือว่าถ้า มันมีเอกสาร
ผมก็รบกวนพี่มาพบเอามาแสดง
ผมบริสุทธิ์ใจแน่นอนแล้วพูดไปเลยนะทุกคนเนี่ยพูดผม
พูดแบบนี้นะผมยืนยันคำพูดผม

บรรยากาศสดสดซึ่งก็บอกว่าผับเกี่ยวกับว่า

แล้วเนี่ยผับเหล่านี้ไม่ได้มีแค่นั้นจริงแล้วมีอีกหลายจุด อืม
พูดมานานแล้วด้วย ใช่แล้วก็ใช้คำว่าเป็นผับศูนย์เหรียญ
อืมนะฮะศูนย์บาทอ่าผับศูนย์เหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เขาเรียกศูนย์เหรียญไม่ศูนย์บาทผับศูนย์เหรียญ นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย
ก็มันก็มีประเด็นต่อเนื่องหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับทางคุณชูวิทย์เนี่ย
ก็เอาหลักฐานเนี่ยส่งให้กับทางตำรวจ
แล้วก็บอกว่าให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยต้องทำนะถ้าไม่ทำจะฟ้องหนึ่งห้าเจ็ด

โรงแรมของทางคุณชูวิทย์เนี่ยที่สุขุมวิทย์ยังมีคนไป เทคยาอยู่ในห้องน้ำเลย
แล้วก็เอาคลิปออกมาให้ดู อ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณ
แล้วปรากฏว่ามีวันคุณชูวิทย์แกก็แถลงอยู่
ก็ไปเจอกันตอนนั้นนะฮะก็เป็นประเด็นเกิดขึ้นในสังคม
นะก็คือแล้วหลังจากนั้นคุณชูวิทย์เองท่านก็ออกมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก
เหมือนประมาณว่าเหมือนแบบร้อนตัวเหรอ

แล้วก็เหมือนกับประมาณว่า คุณสันทนะเนี่ยคือเหมือนกับพยายามเอาคืน
พยายามจะปิดปากเขาปิดปากชูวิทย์ยุทธการปิดปากชูวิทย์
โดยการที่จะกล่าวอ้างว่าโรงแรมของคุณชูวิทย์เนี่ย
มีคนไปเทคยาเพราะเพื่อให้คุณชูวิทย์เนี่ยหยุดพูดเรื่องของทัวร์
คุณชูวิทย์ก็พูดเหมือนกับพูดลอยอยู่ในเฟซบุ๊คประมาณประมาณว่าแบบ
เหมือนแบบมีบางคนเหมือนกับไปรับเงินจากทางกลุ่มทุนจีน
แล้วเหมือนกับเป็นการทำลายชาติอะไรอย่างประมาณอย่างนั้น

วันนี้คุณชูวิทย์ก็เลยจะเอาเอกสารเอาหลักฐานบางอย่างเนี่ย

ทางฝั่งคุณสันทนะเขาทราบเขาเลยตามไปเหมือนกัน อืม
คุณสันทนาบอกจะไปตามเรื่องของโรงแรมคุณชูวิทย์
ไปถึงไหนแล้ววันนี้ก็เลยไปที่สอนอ
ก็นี่ก็เป็นประเด็นอย่างนี้ สดกว่าไทย